ซึ่งฟอร์มของเธอนั้นร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับ
ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จไปติดตามผลงานของเธอกันหน่อยครับ
น้องเมรัชนกอินทนนท์มือเก้าของโลกประเภทหญิงเดี่ยวนะครับ
ซึ่งไทยจื้ออิงนั้นก็เป็นมือหนึ่งของโลกจากไต้หวันนะครับ
เจอกับน้องเมย์ในรอบรองชนะเลิศ
น้องเมย์ครับสู้กับไทยจือหญิงนั้นต้องเล่นกันถึงสามเกมนะครับ
ก่อนที่จะใช้เวลาไป หนึ่ง ชั่วโมง สี่ นาที น้องเมย์เอาชนะไปได้ สองต่อหนึ่ง เกมครับ
เกมแรกน้องเมย์ชนะไปก่อน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ แต่ว่าในเกมที่ สอง สู้กันระทึกเลยทีเดียวครับ
ต้องดิวส์แล้วก็เป็นไทยจริงที่เอาชนะไปได้นะครับ ยี่สิบสองต่อ
แต่ว่าในเกมที่ สาม เกมตัดสินครับ น้องเมย์นั้นฟอร์มร้อนแรงกว่านะครับ ตีได้อย่างแม่นยำแล้วก็หยอดได้น้ำหนักดีเลยทีเดียวครับ ก็เอาชนะไปขาดลอยครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ ทำให้เธอนั้นมีสถิติในการพบกัน สิบหก ครั้งของคู่นี้น้องเมย์กับไทจื้อ
ชนะกันไปคนละแปดครั้งเท่ากันครับ สำหรับน้องเมรัชนกอินทนนท์นะครับ
ก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับอากาเนยามางูจิมือห้าของโลกชาวญี่ปุ่นนะครับ
ซึ่งเป็นมือสี่ของรายการโดยจะแข่งขันกันในวันนี้ครับ
เวลาเนี่ยประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของไทยสถิติของทั้งคู่นะครับ
น้องเมย์กับอากาเน่เนี่ยเคยพบกันมา สิบสี่ ครั้ง น้องเมย์ชนะได้ หก ครั้ง
แล้วก็แพ้ไปแปดครั้งปีนี้นะพบกันมาสามครั้งครับ
น้องเมย์ชนะไปเพียงแค่ครั้งเดียวแล้วแพ้ไปสองครั้งครับ ส่วนการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศนะครับ
ก่อนที่จะลงทำการแข่งขัน น้องเมรัชนกอินทนนท์ครับก็ระลึกถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ซึ่งเธอก็โพสต์อินสตราแกรมส่วนตัวว่าเพราะลูกรู้นะครับพระองค์ทรงมองลงมาและส่งกำลังใจให้ลูกคนนี้ในต่างแดน
พร้อมกับติดแฮชแท็กว่านักกีฬาของพระราชาครับเพื่อเป็นการเรียกขวัญและกำลังใจก่อนที่จะลุ้นแชมป์ในวันนี้นะครับ
ส่วนอีกหนึ่งคนที่ฟอร์มร้อนแรงเหมือนกันเลยนะครับเจ้าวิวกุลวุฒิ วิทิตสารรุ่นน้องของน้องเมย์ที่สโมสรแบดมินตันบ้านทองหยอดนะครับ
ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้เช่นกันในการแข่งขันแบดมินตันเยาวชนชิงแชมป์โลก สองพันสิบเจ็ด ที่ประเทศอินโดนีเซียครับ
ก็เอาชนะเจิ้งเก่าจากจีนไป สองต่อศูนย์ เกมครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม ก็ส่งผลให้กุลวุฒินั้น
มีลุ้นเป็นนักแบตมินตันคนแรกของไทยนะครับที่คว้าแชมป์เยาวชนโลกในประเภทชายเดี่ยว
วันนี้แหละครับจะตัดสินแชมป์กับเลอองจุนเฮามือสี่ของรายการจากมาเลเซีย
คนนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าเลองจุนเฮานั้นก็มีดีกรีเป็นแชมป์เยาวชนเอเชียปี สองพันสิบเจ็ด ด้วย
คู่นี้จะตัดสินแชมป์กันในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาครับ
ไปดูเทควันโดกันบ้างนะครับ เจ้าเทมเทวินหันปราบดีกรีเหรียญเงินเทควันโดโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก ที่บราซิลนะครับ
ก็ชูพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เหนือศีรษะระหว่างรับเหรียญทองแดงในรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัมชายในการแข่งขัน World Taekwondo Grand Prix ลอนดอน สองพันสิบเจ็ด สนามที่ สาม ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ
ซึ่งเจ้าเทมก็ชนะคาร์ลอส นาวาโรมือหนึ่งของรายการจากเม็กซิโกไปถึง สามสิบหก ต่อ สิบหก คะแนนในรอบ แปด คนสุดท้าย
แต่ว่าน่าเสียดายนะครับไปแพ้ให้กับอามินฮาดิปูมือ ห้า จากอิหร่าน ในรอบรองชนะเลิศอย่างน่าเสียดายก็ได้เพียงแค่เหรียญทองแดงมานะครับ